เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือ
นี่ฮะสภาพความเป็นอยู่ในบ้านอยู่กันหกคน

เขาเลยกังวลว่าเดี๋ยวอีกสามเนี่ยท่าทางจะไม่รอด
จะติดกันหมดหรือเปล่านะครับบ้านหลัง
ในห้องห้องนี้นี่ฮะนอนใกล้ใกล้ติดติดกันโอ้โหคนไม่ติด
บอกว่าที่บ้านมีกันอยู่หกคนตอนนี้ มีอยู่สามคนที่ไม่ติด
คือตัวเธอคือสามีและหลานอายุหนึ่งขวบสองเดือน
แต่หลานหนึ่งขวบสองเดือนต้องกินนมจากแม่ซึ่งแม่ติดโควิด

แม่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละนี่นะฮะที่เหลือก็มีอายุเนี่ย
เด็กหญิงเจ็ดขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยไล่กันไปอายุแต่ละคนนะครับ
และคุณตาทิพย์อายุแปดสิบห้าปีซึ่งล่าสุดคุณตาทิพย์
รอเตียงจนเสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ

คุณไฟล์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกคนในบ้านเนี่ยทำงานที่โรงงานไม่ไกลจากหอพัก
หลังเลิกงานก็ตรงกลับมาก็อยู่ที่ที่อพาร์ทเมนต์เขาเรียกว่าบ้าน
เขาอยู่กันเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านนั่นแหละนะ
น่าจะเริ่มต้นจากพี่สาวเนี่ยอันนี้ที่คุณไฟล์เขาบอกนะ
พี่สาวเนี่ยไปล้างแผลผ่าตัดซีสที่โรงพยาบาล
แล้วหลังจากกลับมาพักฟื้นที่บ้านพบว่าติดโควิด
จากนั้นคนในบ้านเนี่ยก็ไปไล่กันตรวจก็ติดนะฮะ
ระหว่างที่ติดเชื้อก็พยายามหาเตียงรักษา
เพราะว่าคุณตาอายุแปดสิบห้าชื่อคุณตาทิพย์แน่นหน้าอกหายใจติดขัด
ดูน่ากลัวที่สุดสุดท้ายรอมาหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้เตียง
คุณตาเสียชีวิตเมื่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
แล้วเธอก็เล่าบอกว่าไอ้ตอนที่รู้ว่าพี่สาวไปล้างแผลผ่าตัด
แล้วก็ติดโควิดจากการล้างแผลผ่าตัดอันนี้เธอเธอบอกนะฮะ
จริงไม่จริงอย่างไรเนี่ยต้องไปไล่สอบส่วนโลกอีกทีนะ
แต่เธอบอกว่าอย่างนี้ ตอนนั้นพยายามหาจุดตรวจ
หาจุดตรวจกว่าจะหาได้เนี่ยบางที่ไปตรวจก็ไม่ได้ตรวจ
บอกไม่ใช่คนในทะเบียนบ้านปฐุมธานีไม่ได้ตรวจบ้างก็มี
สุดท้ายเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
จนได้ชุดตรวจพอตรวจแล้วปุ๊บเอาติด
ติดได้ยาฟ้าทลายโจรกลับมากินที่บ้าน
แล้วก็รอเตียงกันอยู่เนี่ยรอจนตายไปแล้วคนนึง
ทุกวันนี้ก็ยังรอเตียงอยู่เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ติดต่อทางเตียงสนามเขาก็บอกแค่ว่าให้รอเตียง จนคุณตาเสียชีวิตหน่วยงานก็เข้ามาดูค่ะตอนนี้ก็คือว่ามีน้องสะใภ้อะค่ะคือว่าเขาต้องให้นมลูกตอนนี้ก็คือว่าอยากอยากจะสอบถามว่ามันจะมีผลอะไรต่อลูก
เพราะว่าน้องสะพ้ายยังต้องให้นมลูกอยู่
เขาบอกว่าไปตรวจตรงนั้นแล้วเป็นคนนอกพื้นที่
อ่านี่ยังรอเตียงกันอยู่นะครับ
แต่ว่าในห้องเนี่ยมีทั้งคนที่ติดและไม่ติด
หนูน้อยอายุแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย
หนึ่งขวบสองเดือนต้องไม่ติดหนูน้อยคนนี้ไม่ติด
แต่ต้องต้องกินนมจากแม่ แม่ที่ติด

เดี๋ยวจะกลายเป็นติดกันทั้งห้องทั้งครอบครัวหรือเปล่า